สำหรับนักร้องคนดีจี่หอยพี่พีเสดิร์ดคุณผู้ชม
นี่พาไปงานบุญงานใหญ่นั่นเองนะคะ
ถูกต้องค่ะเป็นหัวเรือใหญ่จัดงานบุญภเวทเทศมหาชาติสามภพ
น้อมเคารพบูชาคาถาพันด้วยดอกบัวหนึ่งพันดอก

ลมหายใจหรือยัง ขบวนยิ่งใหญ่มาก
ชื่องานคืออลังการมากแล้วคุณดูขบวนเขาโอ้โหงานใหญ่จริงค่ะ
จัดที่บริเวณลานพญานาควัดไทยอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนี่แหละนะฮะ
แล้วต้องบอกเลยว่าเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่มาก
ชาวบ้านเดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้

มีการแต่งกายชุดพื้นบ้านสวยงาม
เพื่อร่วมขบวนพระเวชสันดรค่ะ

ใช้ช้างจริงจากจังหวัดสุรินทร์

เดินไปตามถนนสายหลักในเขตเทศบาลตะบนพลพิสัย
ไปยังลานนาคาเบิกฟ้าหน้าถ้ำพญานาควัดไทย
แล้วนอกจากนี้คุณผู้ชมค่ะยังมีสาวเปรี้ยวอนุสนานะฮะ
หรือว่าเปรี้ยวเอเอฟแล้วก็นักแสดงหนุ่มเฟรมชวินนะฮะ
ก็แต่งชุดไทยตามเรื่องพระเวชสันดรด้วยนะคะมาร่วมขบวน
จำหน้าได้กันบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะแต่งองค์ทรงเครื่องกันเต็มยศเลยนี่นี่นี่พี่พีพี่พีนะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เชื่อว่าหลายคนพากันโฟกัสนั่นเอง อยู่บนหลังช้าง
ทะเบียนรถทีมงานอยากให้สต๊อปสต๊อปทันหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ

นั่งร่วมขบวนนั่นก็คือ แปดหนึ่งขีดศูนย์หกเจ็ดสอง ค่าย เห็นไหม

นอกจากนี้พี่พีพร้อมกับชาวอำเภอพลพิสัย
ร่วมกันอัญเชิญพระอุปคุฎริมฝั่งแม่น้ำโขง
เชิญขึ้นมายังบริเวณพิธีลานนาคาเบิกฟ้า
เพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดการจัดงาน
พี่พีบอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าเกิดมาครั้งหนึ่ง
ก็เลยอยากจะจัดพิธีบูชาพระพุทธเจ้า
มีมาตั้งแต่สมัยโบรงโบราณแล้วนะแบบนี้
แล้วก็เลือกมาจัดที่อำเภอพลพิสัยในครั้งนี้เพราะว่าอะไร
เห็นว่าเป็นเมืองที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำโขง
เชื่อว่าจุดตรงนี้มีพญานาค
แล้วส่วนตัวเองก็เชื่อแล้วก็นับถือในองค์พญานาคอย่างมากอีกด้วยค่ะ
รวมไปถึงอยากให้พี่น้องชาวพุทธในจังหวัดน้องคาย

มาทำบุญร่วมกันแล้วก็อยากจะสืบทอดประเพณีโบราณ

ขอให้ผู้ที่ร่วมบุญในครั้งนี้
มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอีกด้วยค่ะ

ครั้งนี้ผมอยากจัดขึ้นเพราะว่าผม เป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่ง
ก็เลยอยากเกิดมาครั้งหนึ่งก็อยากจะ จัด พิธี บูชาพระพุทธเจ้า
ขอให้ผู้ที่ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้จง
มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
มีความสุขในการใช้ชีวิตทั้งสายกลางและทางสายธรรม
อ่า อนุโมทนาบุญ ด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ
ใครที่ชมอยู่บันเทิงไทยรัฐพี่ก็บอกว่า
อนุโมทนาบุญร่วมกันรับบุญผ่านทางหน้าจอกันไป

โดยเฉพาะเลขทะเบียนรถนะคะเมื่อสักครู่ ศูนย์ แปด หนึ่งอะไร

ใช่นะคะส่วนเรื่องบทนี่จำไม่ ได้ แต่เลขเนี่ยแม่นมากคุณผู้ชม จำไม่ ได้